เป็นลักษณะของการรีวิวที่พัก
คืน สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
ฟังราคาแบบนี้เราก็หวังว่าไปเที่ยวต้องสบายนะพี่อุ๋ยเนาะ
มันสี่หมื่นเจ็ดนะสองคืนนะสี่หมื่นเจ็ด
ใช่สองคืนแต่สิ่งที่ได้มามันคืออะไรเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
พี่อุ๋ยเป็นยังไงคะกล้าพักไหมคะคุณผู้ชมกล้านอนไหมคะ

ก็แปดห้องนอนมีสระว่ายน้ำสองคืนสี่หมื่นเจ็ดพันบาทก็มีของแถมมาให้
แถมหนูแถมหนอนแถมแมลงสาบ

ไปพักสิบมิถุนายนยี่สิบคนก่อนเวลาเช็คอินสิบนาทีแม่บ้านก็บอกว่าเช็คสภาพบ้านให้แล้ว

พอเข้าไปปุ๊บสิ่งที่เจอคือนี่คือเช็คสภาพบ้านให้แล้วนะโอ้โหแมลงสาปอยู่ตรงสระว่ายน้ำ
นี่เขากวาดมาใส่ที่ตักผงเนี่ยนะ
ใช่ค่ะห้องน้ำชั้นสองห้องนอนโอ้โหแมลงสาบเยอะมากไหนจะหนูไหนจะอะไร

โทรแจ้งแม่บ้านบอกแม่บ้านมาดูให้หน่อย
แล้วก็บอกว่าเนี่ยพรุ่งนี้มาจัดการให้ด้วยนะ
แต่กลายเป็นว่าก็ทิ้งเอาไว้คืนนึงอยู่กับแมลงสาปกับหนู
ไม่พรุ่งนี้มาจัดการนี่คือก็เสียไปคืนนึงแล้วนะ

คือวันที่สองแม่บ้านมาช่วยมาแก้ให้เรื่องแมลงสาป
แก้ยังไงรู้ไหม เอาผ้ามาอุดรูที่ท่อเอาผ้ามาอุดไว้ ทำยังไง
ไอ้พวกท่อน้ำทิ้งท่ออะไรต่างที่จะเข้ามาที่บ้าน แมลงสาปจะได้ไม่ขึ้นมาไง
แก้ปัญหาแบบอย่างเงี้ง่ายไปก่อนแล้วเป็นยังไง
พอเช็คเอาท์แม่บ้านไล่ออกจากบ้านทั้งทั้งที่
ยังไม่ได้เงินมัดจำคืนเลยค่ะ มีหนี้ด้วยนี่นี่
ลบรีวิวนี้ทิ้งได้ไหม โอ้โหแต่ไม่มีคำขอโทษ อ๋อเหรอ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นแล้วดูสิเสียเงินไปต้องทนอยู่กับอะไรแบบนี้ค่ะ
ตั้งแต่เข้าไปอยู่เนี่ยก็คือมีปัญหาทุกวันนะคะวันวันแรกแมลงสาบใช่ไหมคะ
วันที่สองก็ยังมามีเจอแมลงแมลงสาบในห้องน้ำน้ำแอร์รั่ว เอ่
ห้องเหม็นอับแบบเหม็นอับคือเข้าไปคือแสบจมูกอะค่ะ
คือหลายอย่างมากเขาควรจะแบบ มีจิตสำนึกในการมาขอโทษเราบ้าง
ถูกไหมคะ เราจ่ายค่าบ้านเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาท แต่ไม่ได้รับการขอโทษ
จากทั้งแม่บ้านก็ไม่มี บ้านก็ไม่มีแอดมินเพจก็ไม่มี
ไม่มีเลยค่ะมีแต่มาจ้างให้เราสามพันบาทเพื่อไปลบรีวิว
มันแล้วอันนี้สามพันบาทพวกรีวิวมันก็ไม่ใช่ความรับผิดชอบ
ที่เขาควรจะให้เราด้วย มุมของผู้เช่าเล่าให้ฟังแบบนี้
ครับเจ้าของภูวิลล่าบอกว่ายังไงลองฟังดูหน่อยไหมคะ
อ่าเจ้าของภูวิลล่าแห่งนี้บอกว่าก่อนจะส่งมอบห้องพักให้ลูกค้า
ตรวจสอบแล้ว ไม่มีแมลงสาบ ไม่มีหนู ตรวจแล้วนะ
แล้วมันมายังไง อ่า ไม่มีสิ่งสกปรก
คือก่อนหน้านี้ก็มีคนมาพักให้แม่บ้านทำความสะอาดแล้วก็ตรวจสอบแล้วว่ามันไม่มีอะไร
ครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจ้าของภูวิลล่าบอกว่าขอน้องรับผิดและขอโทษลูกค้าค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าแมลงสาบหนูหนอนมันเข้ามาได้ยังไง
เพราะว่าจ้างบริษัทกำจัดแมลงมากำจัดทุกสามเดือน เรื่องหนูถามแม่บ้าน อืม
แม่บ้านบอกว่าไม่ใช่หนูในบ้าน ดูยังไง
เป็นหนูนอกบ้านแล้ววิ่งเข้ามา อ๋อหนูในบ้านมันจะลักษณะท่าทางมันไม่เป็นอย่างนี้เหรอ
เป็นหนูนอกบ้าน แก้ไขปัญหาหลังจากนี้ก็คือเดี๋ยวจ้างบริษัทกำจัดแมลงมากำจัดให้ถี่ขึ้น อ๋อเหรอ
จากทุกทุกสามเดือนก็อาจจะถี่ขึ้นครับทีมข่าวเลยขอเข้าไปดูหน่อยเออ
ว่ามันเป็นยังไงบ้างด้านในจะเป็นตึกสามชั้นสองหลังเนื้อที่เก้าสิบกว่าตารางวานะคะ
ก็ไปคุยกับแม่บ้านด้วยนะคะ แม่บ้านบอกว่าปกติลูกค้าเปิดเช็คดูทุกห้องก่อนเข้าพัก อืม
ครับแม่บ้านก็งงเหมือนกันไม่รู้ว่าแมลงสาปมันมาได้ยังไงอ่า
หรือมันมีไฟหลายสีไฟประดับบ้านอะมันมาเล่นไฟหรือเปล่า
ถ้าดูในคลิปเขาจะเปิดเหมือนไฟสลับสลับสีไปเรื่อยใช่ไหม
แม่บ้านเขาสงสัยว่าแมลงสาบมาเล่นไฟหรือเปล่า มาเล่นไฟอย่างเงี้ยเหรอ
ก่อนลูกค้าจะเข้าพักทุกครั้งพี่จะให้ลูกค้าเช็คทุกห้อง
ถ้าลูกค้ามีอะไรที่ขัดข้องให้บอกแม่บ้านเดี๋ยวแม่บ้านจะแก้ไขให้
เราทำอย่างนี้ทุกครั้งค่ะ แล้วทีนี้วันที่เป็นประเด็น
มันน่าจะกลางคืนแล้วไฟเราเปิดหมด
เปิดไอ้เนี่ยมันเป็นสีสีอะหรือว่าแมลงสาบมาเล่นไฟหรือเปล่า
อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจเจ้าของบ้านก็ทำการแก้ไข
โดยให้บริษัท ฉีดแมลง มาฉีดฆ่าทั้งบ้านเลยค่ะ
ก็ให้ฟังความทั้งสองฝ่ายข้อมูลเป็นแบบนี้
คุณผู้ชมมองยังไงก็ลองส่งข้อความมาคุยกันดู

แต่อย่าไปเหมารวมนะฮะ ทางบ้านหลังนี้เขาก็คงจะจัดการปัญหาอะไรของเขาแล้วล่ะ ค่ะ